คุณผู้ชมคะการเมืองตอนนี้เนี่ยนะหลายคนเนี่ยติดตามผ่านเนี่ยเลย
หน้าจอ โลกโซเชียลคือต้องบอกก่อนว่าแต่ละครั้งเนี่ย ทวิตเตอร์
นายทักษิณชินวัฒน์เนี่ยโพสต์ทวิตเตอร์ไม่ได้บ่อยครั้งมาก
ที่เป็นกระแสเนี่ยสิบเก้ากันยายนปีที่แล้วประเด็นเรื่อง
ท่าทีและน้ำเสียงขึงขังน่ากลัวจังไม่นุ่มนวลอ่อนหวาน
เหมือนตอนมาเกาะโต๊ะขอเป็นพบทบเลย
อันนี้ก็แหมมีการจิกกัดบิ๊กป้อมพลเอกประวิทย์อีกเหมือนกัน
จนกระทั่งล่าสุด สิบเก้า ชั่วโมงที่แล้วคุณผู้ชม
ทวิตเมื่อ สิบเก้า ชั่วโมงที่แล้ว ตอนนี้คนรีทวิตไป เจ็ดหมื่นสามพัน กว่าครั้ง

ป้อมบอกให้ผมกลับเข้าสู่กระบวนการทางกฎหมาย
ผมว่าป้อมทำเรื่องของตัวเองให้เคลียร์ดีกว่าไหมครับ

แล้วปล่อยให้คนอื่นเข้ามาพิจารณาเรื่องนาฬิกายืมเพื่อนแทน
เพราะกระบวนการยุติธรรมแบบป้อมมันหมดความน่าเชื่อถือไปแล้วครับ
แล้วต้องบอกว่าแฮสแท็กกระบวนการยุติธรรมแบบป้อมท็อปฮิตไปเลย
เทรนด์ไปเลยค่ะโอ้โหคนเข้ามาคอมเมนต์เยอะมาก
บอกว่าพอใช้คำว่าแบบป้อมดูซอฟต์และน่ารักใสไปเลย
บางคนก็อิงกระแสเกมไงมันจะมีเกมตีป้อมหลายเกม
เขียนเลยว่าป้อมแตกเลยจ้า
คือต้องบอกว่าเป็นวาธกรรมที่ไม่ได้รุนแรง
คือไม่ได้รุนแรงในแง่ของการใช้คำพูดแต่โอ้โหแต่สะเทือนอะ สะเทือนเลยนะคะ สะเทือนแรง
ซึ่งอย่างที่บอกว่าเรื่องนี้เป็นการโจมตีในแง่ของกระบวนการทำงาน
ที่นายทักษิณได้ออกมาโพสต์ถึงความคิดเห็นของตัวเอง
นี่แหละ พลเอกประวิทย์เขาบอกว่าเดือดเลยนะ
คือมันเป็นเรื่องราวมาจากที่พลเอกประวิทย์บอกว่า
อย่ากลับมามีคือมันเริ่มจากว่ามีนักการเมืองคือคุณยงยุทธเนี่ย
เขาก็ประกาศไงคือเขาก็สายเพื่อไทยใช่ไหม
เขาก็บอกว่าเนี่ยเขาจะพานายทักษิณกลับบ้าน
ทีนี้พลเอกประวิทย์ก็เลยออกมาบอกว่า
จะกลับมายังไงกลับมาก็มาสู้คดีตามกระบวนการยุติธรรมของไทยสิ
คอสชช่วยอะไรไม่ได้หรอกก็คุณหนีคดีอะ
ไม่คุยกับนักโทษหนีคดีพลเอกประยุทธ์ก็พูดไงไม่เจรจา
พอประโยคนี้แหละไปได้ยินถึงคุณทักษิณไง
ใช่เพราะเขาว่าคุณยงยุทธ์เสนอให้ตั้งโต๊ะเจรจากันสิ
มันจะได้ปรองดองไม่ใช่เหรออยากได้ความสงบสุขไง

ทักษิณก็เลยตอบโต้เรื่องนี้เลยล่ะค่ะว่า
เอ๊เอาเรื่องตัวเองให้รอดก่อนดีไหม

ท่านจะตอบว่าอย่างไรไปฟังครับ
ก็เป็นเรื่องของปปชเขา

เรื่องของพี่น้องแต่เขาไม่รับถือเราเป็นพี่หรอก
ใช่ไหม ก็เรื่อง เรื่องของการทำงานเรื่องของนั่นก็ว่าไป
เพราะว่าไม่เกี่ยวกัน จะไปเกี่ยวอะไรกัน แต่ท่านยังมองคุณทักษิณเป็นน้องอยู่หรือเปล่า ก็เขา
ก็ รุ่นน้องแต่ไม่ได้เป็นน้อง เป็นรุ่นหลังรุ่นหลัง
ชัดเจนไหมเป็นรุ่นน้อง แต่ไม่ได้เป็นน้อง
คือต้องบอกว่าคือพลเอกประวิทย์เนี่ยโดนคุณวาสนานาน่วม
ผู้สื่อข่าวนะจี้จนถึงขั้นหลุดคำว่าไอ้ทักษิณออกมาเลยนะ
ไปถามนี่อย่างเงี้ยนะฮะอ้าวทีนี้ไปถามอีกคนนึงนี่ครับ
พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและหัวหน้าคอสช.
ก็ถูกผู้สื่อข่าวถามคำถามนี้นายกบอกว่าไม่สนใจข้อเสนอของนายยงยุทธ
เพราะจุดยืนรัฐบาลจะไม่คุยกับคนทำผิดครับ
เพราะผมยึดมั่นในหลักการของรัฐบาลนะครับ การจะเจรจากับคนการจะพูดกับคนทำไมจะต้องไปเจรจา
รายงานความเคลื่อนไหวนางสาวยิ่งรักชินวัฒน์ค่ะว่า
ตอนนี้เนี่ยเธอขึ้นเป็นประธานเจ้าหน้าที่บริหารหรือว่า
คืออันนี้ไม่ใช่เรื่องเล็กนะคะเพราะว่าท่าเรือตรงนี้ถือว่ามีความสำคัญ
มันเป็นท่าเรือส่งออกสินค้าที่ใหญ่มาก
แล้วเขามีการเขาบอกว่ายังไม่ได้ประกาศออกมาเป็นทางการ
แต่ว่ามีการขายหุ้นแล้วเขาว่ากันอย่างนั้นนะคะ
ซึ่งก่อนนี้เนี่ย นายทักษิณแล้วก็นางสาวยิ่งลักษณ์เนี่ย
เดินทางไปที่ประเทศจีนจริงเขาบอกว่าไปไหว้บรรพบรุษในสัวเถา

พูดถึงบริษัทนี้ค่ะที่เป็นสถานีขนส่งตู้คอนเทนเนอร์นานาชาติเนี่ยนะ
เขาบอกว่ามีทุนจดทะเบียนไว้สูงเกือบ สามพัน ล้านบาท
ผู้ถือหุ้นใหญ่เนี่ยคือกลุ่มฮัชชินสันของนายลีกาชิงมหาเศรษฐีจากฮ่องกง
แล้วมันมีกระแสข่าวมาไงคะว่าฮัชชินสันขายหุ้น

แต่คร่าวว่ามีการขายแล้วรู้สึกว่าจะถือคลองอยู่ประมาณ
เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ โอ้โหต้องใช้เงินมหาศาลขนาดไหนถึงจะไปซื้อได้นะฮะอ้าว
มาดูที่เรื่องของการเลือกตั้งกันบ้างคุณผู้ชม
คือในโลกโซเชียลแชร์คำสั่งของกรมการปกครองกระทรวงมหาดไทยที่มีหนังสือ
แจ้งไปยังนายทะเบียนจังหวัดทุกจังหวัด

นี่เป็นการส่งสัญญาณหรือเปล่าว่าอาจจะไม่ได้เลือกตั้งหรือเปล่า
คือกระดาษแผ่นนี้แชร์กันว่อนโซเชียลเลยค่ะ นะฮะ

กรกตไม่ได้ส่งสัญญาณเลื่อนเลือกตั้งไปยังกระทรวงมหาดไทย
เพราะกรกตมีหน้าที่จัดการเลือกตั้งให้สุจริตแล้วก็เที่ยงธรรม

เข้าใจที่หลายฝ่ายกดดันกรกตให้กำหนดวันเลือกตั้งที่ชัดเจน
เนื่องจากว่ากรกตเป็นผู้รับผิดชอบในการจัดการเลือกตั้ง
ก็ต้องฟังเสียงของผู้ที่คัดค้านด้วยเหมือนกัน

นายกหงุดหงิดเหมือนกันนะตอนถามเรื่องความชัดเจนเรื่องนี้
นายกถามกลับด้วยว่า ห้าจุดศูนย์ รู้จักกันไหม
รู้จักกันแต่จะเลือกหรือไม่เลือกตั้ง

ทีนี้ยังมีประเด็นอีกการเมืองเนี่ยประเด็นเยอะมากทีนี้
ต้อนรับคณะของคุณหญิงสุดารัฐเกยุราพันธ์

วันที่เจ็ดมกราคมที่ผ่านมาไงคะ
ก็เลยมีความรู้สึกก่อนว่าเอ๊ะทำไมอยู่ไปจับเขา

ซึ่งพลเอกประยุจันโอชานายกรัฐมนตรีก็บอกว่า
มันเป็นเรื่องของเจ้าหน้าที่เขาปฏิบัติตามกฎหมาย

ซึ่งนายกยอมรับนะคะว่าก็สั่งการไปยังฝ่ายความมั่นคงแล้ว
ให้เข้าไปตรวจสอบความเคลื่อนไหวของพักการเมืองจริง

ผู้มีอำนาจไม่ควรทำให้เกิดบรรยากาศ

หรือไม่ควรใช้อำนาจทำให้เกิดอุปสรรค
ในช่วงของการหาเสียงเลือกตั้งนะ
ระบุเลยบอกว่าพักเพื่อไทยยินดีให้สอบสวนคดี

แต่พักต้องให้ความเป็นธรรมกับนายพรชัยด้วยเหมือนกันค่ะ